ตำรวจค่ะไล่ล่าคนส่งยาไอซ์นะคะ
หลังจากนั้นค่ะเขาไปจนมุมยึดยาไอซ์ได้สองร้อยกรัม
พอได้ของกลางที่เจอในจุดที่ไปไล่ล่าแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ต้องตามไปที่บ้านอีกว่าที่บ้านมีไอซ์ซุกซ่อนเพิ่มเติมอยู่หรือเปล่า

แม่รู้ข่าวเป็นลมล้มพับเลยค่ะ

ยูไยช่วย
นี่นี่นี่ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังพี่

ของตะไหลน้องห้าสิบห้าสิบ
เชื่อผู้ ครับ โอเคน้องฟังพี่ ตรงที่

เนี่ยค่ะ กุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกัก
แล้วเขาเป็นช่วงที่ตำรวจขับรถยนต์ค่ะตามคนร้ายคนร้ายสุ

เขียวน่ะ ซ้ายมือซ้ายมือตามไปเรื่อยจนถึงจุดหนึ่งค่ะปาดหน้า

เจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.หาดใหญ่ค่ะ
ไปจับกลุ่มคนส่งยาที่จุดนัดหมาย
หลังจากที่มันเกิดมาจากการวางแผนล่อซื้อก่อนนะ
คนร้ายก็หลงเชื่อแม้จะไหวตัวทันภายหลัง
พยายามขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไม่รอดค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนสายคลองอู่ตะ
ทราบชื่อค่ะนายสุรศักดิ์หมัดอดำอายุสามสิบสองปี
ควบคุมตัวไปชี้จุดเอาไอซ์มาทิ้งไว้
บ้านหนองบัวพบไอซ์ที่เขาเอาไปทิ้งไว้
จุดนั้นห้าสิบกรัม
จากนั้นเอาตัวไปค้นที่บ้านต่อ
ยังมีอีกไหมบ้านเป็นโกดังหรือเปล่ามีเพิ่มอีกเยอะไหม
ไปเจอไอซ์อีกค่ะที่บ้าน หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดแปดห้า กรัม
เท่านั้นไม่พอเจอยาบ้าด้วย
เม็ดพร้อมอุปกรณ์การเสพซุกซ่อนอยู่ในห้องนอนของเขาเองค่ะ
และในขณะที่เจ้าหน้าที่นำตัวนายสุรศักดิ์ไปที่บ้าน
แม่ของนายสุรศักดิ์อายุห้าสิบเจ็ดปีอยู่ในบ้านด้วยนะคะ
พอทราบเรื่องว่าลูกเนี่ยขายยาค่ะเป็นลมล้มพับลงไปเลยค่ะ
ญาติก็ต้องเนี่ยสภาพแบบนี้ค่ะลุกไม่ได้แล้วค่ะ
ต้องช่วยกันประถมพยาบาลจนฟื้นขึ้นมา
ก่อนที่แม่ลูกคู่นี้จะสวมกอดกันหอมกัน
คือแม่ก็สงสารลูกนะคะ ลูกชายอ้างว่าจำเป็นต้องทำจริงๆ เพราะว่าไม่มีงานทำแล้วก็ต้องเป็นคนแบกรับภาระ
ใจในครอบครัวคนเดียว แม่บอกสงสารลูกค่ะ เพราะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหาเลี้ยงครอบครัว
แต่ทั้งสองคนต้องจำใจยอมรับสภาพหลักฐานมันทนโทษแบบนี้นะคะ

จากการสอบสวนผู้ต้องหายอมรับสารภาพ
รับจ้างส่งยาให้กับนายตะ
ในตะเนี่ยเขาก็บอกไม่ทราบชื่อจริงเหมือนกัน

โดยจะเอาไปวางตามจุดต่าง
ถ้าเป็นไอซ์ได้ค่าจ้าง หนึ่งพัน บาท

ยาบ้าได้ค่าจ้างมัดละ หนึ่งพัน บาท
ตำรวจควบคุมตัวดำเนินคดีข้อหามียาเสพติด
ให้โทษเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและขับรถในขณะมีสารเสพติดนะคะ
ส่วนในตะซึ่งเป็นหนึ่งในเอเย่นยาบ้า
ซึ่งเขารักเขาไปรับมาเป็นรายใหญ่ด้วย

กำลังขยายผลติดตามจับกลุ่มต่อไปค่ะ